คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์อีกเหตุการณ์เนี่ยตำรวจต้องเอาพวกอุปกรณ์เลยนะฮะไป
เพราะว่ามันมีเหตุว่าผู้ชายคนหนึ่งจับลูกเป็นตัวประกัน

ชาวบ้านเขากลัวว่าจะทำร้ายร่างกายเด็กนะฮะ

เห็นผู้ชายคนนี้ถ้าจะเมานะครับ
แล้วก็จับลูกน้อยวัยห้าขวบ
จริงเขาก็ไม่ได้แบบเอามีดเอาอะไรจี้นะคุณ
เขาก็จับมาแล้วก็เอามานอนเปรย์ภายในวัดแห่งนี้

แต่ชาวบ้านเขากลัวบอกนี่มันจับเด็กเป็นตัวประกันหรือเปล่า

เกิดขึ้นบริเวณหน้าเมนเผาศพวัดบ้านขิงแคง
ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ตำรวจก็ต้องไปควบคุมตัวนายประกายเพชรอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ส่วนลูกชายของเขาเนี่ยก็นอนอยู่บนเปรย์นะครับ
ลูกชายตัวน้อยมองตำรวจตาปริบเลยนะครับ

เพราะลูกชายบ่นว่าไปโรงเรียนแล้วไม่มีใครเล่นด้วย
จึงไม่ให้ลูกต้องฝืนใจไปโรงเรียนอีก

แต่เมียกลับไม่ยอมเมียอยากให้ลูกชายไปโรงเรียน
ก็เลยทะเลาะกันก็เลยพาลูกหนีมาด้วยนะครับ
ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายประกายเพชรที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้
นายประกายเพชรเล่าอะไรให้ตำรวจฟังบ้าง

ตากระดูกผมได้มันแก้ปวดไง
เราทำงานได้ปกติแล้วเนี่ยดูดิคุณตำรวจแล้วจะแก้แผล

ผมจะให้มันเป็นหนองแล้วผมจะสั่นออกเอาเองเนี่ยแล้ว

ออกทีละนิดทีละนิด เออ
นี่นะฮะแผลที่มือเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

เสพยาบ้าแทนการกินยาแก้ปวดนะเขาบอกแผลดีขึ้นไม่ติดเชื้อเป็นหนองนะครับ
ให้การไม่ค่อยรู้เรื่องนักนะครับเพราะยังมีอาการหลอนจากยาเสพติด
ตำรวจนำตัวนายประกายเพชรไปควบคุมไว้ที่สพโกสุมพิสัย
ส่วนเด็กคุณตัวน้อยนิดเดียวมองตำรวจตาปิบแบบนี้นะครับ
ตำรวจส่งไปให้คุณแม่แล้วก็ยายของน้องดูแลต่อไปยายก็มารับนะ